เอาจริงๆผมกับชิปอะก็มี

อย่างเงี้ยครับ ให้โอกาสความสัมพันธ์เรื่องนี้ขนาดไหนพี่บอย
ก็ยังไม่ได้คิดถึงแบบเรื่องจีบจีบหรือว่า

ที่เขามีแบบข่าวกับ คุณแม็กซ์เหรอ?
ที่แบบ เอ่อคุณคุณฝรั่งใช่ไหม ฝรั่งเศ
คือ หนุ่มฝรั่งเศสหนุ่มฝรั่งเศส
ไม่เอาจริงๆคือผมอะก็ไม่ได้

เราแบบว่าสนิทกันแบบว่า

อะไรอย่างเงี้ย ทักแค่ว่าอ้าว

คือเราก็ไม่ได้เชิงแบบ

มากกว่า ไม่แล้วหนูก็บอกพี่บอยว่าก็เป็นเพื่อนทำไมต้องบอก
ต้องบอกด้วยเหรอว่ามีเพื่อนอีกคนไม่ได้คบกัน เอ้า ยังไง เออ

มันก็มีแบบมีรูปออกมาแบบชัดเจน
เหมือนจะจีบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย

เพื่อนตั้งหลายคนพี่บอยก็ รู้ อ๋ อ จริง

แต่ว่าผมผมกับชิปคือยังแบบไม่ได้มี
ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบคิดกันเกินกว่านั้นอะไรอย่างนี้

ไม่ได้กักอย่างนี้คือไม่ได้กักแต่วันนี้ไม่มีอะไร
เออ พี่ ผีผลักผี ผลัก

อ๋อ แต่ว่าหนูอะรักพี่บอยมากกว่าทุกคนเลยนะ

รักเรามากกว่าทุกคน อ๋อ เดี๋ยว คือที่
ที่ตลกคือฮือตากล้องยังฮืออะ

คือเราก็รักเขาแบบน้องนั่นแหละ
จริงคือแบบเนี่ยอย่างที่ผมบอกเวลามีผมมีข่าวอย่างนี้
เราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยไม่ให้มีอย่ามี
อย่างนี้เราจะไปห้ามเขาไม่ได้มันก็ชีวิตเขา
แต่ว่าพอถ้าเขามีข่าวอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
ยังไงก็ต้องก็ต้องก็เป็นห่วงบรรยายความรู้สึกเขา

ด่านวันใหม่ได้แล้วหนึ่ง step แม่ก็เชียร์เนาะ อ๋อ
อ๋อ ขอแม่ไปเดทกับพี่บอยแล้วค่ะ
อนุญาตค่ะ อ่า บอยยังไงคะ

หรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่แม่เขาแค่เข้าใจว่าไปกินข้าว
ผมไม่ สบาย ก็เดทก็คือไปแบบไปกินข้าวกันไง ไปดูหนังกินข้าวแบบ เออ

อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คือวันที่ผมไม่สบายที่โรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็ไปเยี่ยมใช่ไหมแล้วแบบแม่ก็นั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบ

เขาก็เป็นคนชอบพูดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาแบบโพ่งๆขึ้นมาพูดในจุดที่แบบ เขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ ก็ได้ อ๋ออยาก ชิป
คิดจริงไหมคะ ไม่คือคือก็ไม่ได้เสียหายนี่นะ อะยังไงคะ บอยยังไงดีคะอย่างนี้ อะไรคือการที่ตากล้องอะวู้ เอาทำไมตอนนี้เธอเขินมากกันเนี่ย ไม่ผมไม่ได้เขิน

ชิปปี้ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีคือ ชิป
มักจะพูดอะไรที่แบบผมตอบไม่ได้อะเออก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วผมก็ชิน แล้วเราก็จะ เขิน
มาก เขาปากแข็งเขาเป็นคนปากแข็ง ไม่ไม่ไม่เอ้ยจริงๆคือผมก็ยังรู้สึก
แต่ชิปแบบเออเป็นเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่าง งี้ ตื้อ ต่อไหมคะชิปตื้อต่อไป หนูไม่ตื้อค่ะ
หยอดแบบนี้ล่ะ คือเอาคือแบบว่าผมรู้ว่าสิ่งที่แบบชิปพูดอะแบบเออคนเวลาคน
จะแบบว่าโอ๊ยนู่นนี่อ้ายครับแต่คือ
ผมมารู้จักชิปดีผมก็เลยจะรู้ว่าอ๋อชิปเขาก็จะชอบพูดอะไรแบบนี้แหละแบบว่า
คือเหมือนเขาคิดเขาก็คิดกึ่งหนึ่งแล้วก็แล้วก็พูดโดยไม่คิดอีกกึ่งหนึ่ง
อะ ไม่รู้กับก็หยอด หยอดใคร
ชิปก็อาจจะไม่ได้แกล้งแต่ว่าชิปก็อาจจะแบบ

นึกนึกออกป่ะคือพี่คือแบบผมก็ไม่รู้ไม่รู้จะตอบว่าอะไรอะ
ชอบไหมคะ ชอบ ก็ชอบก็ก็ไม่ได้ชอบแบบนั้นก็รักพี่บอยไง อ่า
ก็คืออย่างเงี้ยคือความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือแบบเจอกันก็เออคลิปแบบว่า พี่ว่าคิดถึงชิปเปล่า
ชิปคิดถึงพี่บอยป่ะก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เกินเกินไปกว่าพี่น้อง
ณณณตอนนี้ ก็คิดถึงนะเราก็คิดถึงเขาเพราะว่าแบบคือเราก็สนิทกันด้วยแต่ว่าบางทีเขาก็จะสนิทกับเพื่อนเขาเขาก็ลืมเราก็มีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหายไปคิดถึงกันไหมคะ